ใครที่มีสัตว์เลี้ยงก็แหมจะต้องดูแลทั้งตัวเองดูแลทั้งสัตว์เลี้ยงด้วย
บางทีเราก็นั่งทำงานไม่ได้สนใจไม่รู้ว่าสัตว์มันทำอะไร
มันก็ง่วงนอนมันก็อยากจะขึ้นไปนอน
มันก็พยายามปีนขึ้นไปปีนไต่ขึ้นไปบนเปรย์
แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั้นก็เกิดขึ้น
แม่ไม่รู้อะไรเลยจนแม่ได้ยินเสียงดังอุก
นั่งอยู่ดีสักพักมีเสียงอึก
แม่ก็หันไปด้วยความตกใจทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้น

แม่ไม่เห็นเลยว่ามันมีวิธีในการพยายาม
อยากจะขึ้นเปรย์เหมือนตอนแม่นอนขนาดไหน
เกาท้องเออหลับสบายดีไหม
แม่ก็จะเห็นพฤติกรรมตลกของมันแบบนี้
บางทีมันคงเห็นเราขึ้นไปนอนไงคุณ
มันก็คิดว่าขึ้นไปได้แต่มันไม่รู้ว่าเปรย์มันเหวี่ยง
เวลามันขึ้นตรงนี้น้ำหนักมันเยอะมันก็กลิ้งอุกลงมา
แห่น่ารักจริงก็คลายเครียดได้
ผมแนะนำว่ายังไงก็อุ้มหมาไปนอนในเปรย์สักครั้งหนึ่ง
มันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงมันจะรู้ว่ามันแกว่งใช่ไหม
มันคงอยากรู้อะ ตอนนี้มันเข็ดแล้วนะ
จริงหมามันเป็นอย่างนี้เวลาเห็นเรานอนบนเตียง
หรือนอนบนโซฟา มันจะทำตามลักษณะมันเป็นแบบนั้นนะครับ มันจะทำตาม